คุณผู้ชมคนไหนก็พูดถึงเรื่องพระแล้วจำได้ไหมคะ
สำหรับกรณีพระจิกหัวศรีกากลางสาราเพราะว่า

ไปทวงหนี้เออไปทวงเงินแล้วไม่ได้เนี่ยนะคะ
ล่าสุดค่ะลาศิขาแล้วนะคะ
เพราะทนแรงกดดันจากโซเชียลไม่ไหว
นี่คือคลิปต้นเรื่องคุณผู้ชมจำได้อยู่แล้วล่ะ
เพราะว่าแหม่มันติดตาเหมือนกันนะคะเนี่ย
เป็นจังหวะที่พระรูปนี้เข้าไปเขย่าตัวแล้วจิกหัวศรีกาค่ะ
คือพระแตะตัวศรีกาก็ว่าผิดแล้วนะ
แต่นี่คือเขย่าหัวแล้วจิกหัวไปอีก

ทราบชื่อภายหลังพระรูปนี้เนี่ยก็คือ
พระครูประหลัดภัยศาลวิสาโรเจ้าอาวาสวัดใต้ต้นลาน
ตำบลไร่หลักทองอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรี
กันยายนที่ผ่านมาเวลาบ่ายสามโมงตรง

ส่งจดหมายเป็นหนังสือลาศิกขามาที่เจ้าคณะตำบลไร่หลักทอง
บอกว่าข้าพเจ้าพระครูประหลัดภัยศาลวิสาโร
เจ้าอาวาสวัดใต้ต้นลานได้ขอลาศิกขากับคณะสงฆ

เมื่อวันที่ ห้า กันยายน เวลา สิบห้า นาฬิกาที่วัดใต้ต้นลาน
ลงชื่อกำกับพระครูประหลัดภัยศาลวิสาโร
วงเล็บนายภัยศาลจำเมือง
ผู้สื่อข่าวพอทราบเรื่องเราก็เดินทางไปที่วัดใต้ต้นลานเลยนะคะ

บรรยากาศก็เหมือนวัดทั่วไปค่ะก็คือเงียบแล้วก็สงบ

ส่วนรายละเอียดไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมากหรอก
ตอนนี้มีพระครูวิจิตกิจจากรโฆษณาโม

พอไปสอบถามพระครูสิทธิธรรมนุวัฒน์
วัดหลวงพรมวาสตำบลวัดหลวงก็บอกว่า

ว่าเป็นบุคคลที่อยู่ในคลิปจนเป็นข่าวดังจริง
แล้วก็เขียนข้อความเป็นลายลักษณอักษรขอลาศิกขา

และขอยอมรับผิดกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ก็เป็นการลาศิกขาด้วยตัวเองอย่างเต็มใจ

คือภาพออกมาขนาดนี้

ตั้งตัวเป็นเจ้าหนี้นอกระบบด้วย